ที่จังหวัดเชียงใหม่และเหตุการณ์มันคล้ายกันมากค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะสวมกางเกงในตัวเดียว
คือไม่สวมอะไรเลยนะสวมกางเกงในตัวเดียว
ปีนอยู่บนหลังคาบ้านหลังต่างในหมู่บ้านแห่งเนี้ย
คนที่เขาเอามาโพสต์เขาบอกว่าคือของเขาก็ไม่ได้หายนะ
ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรเธอนะแต่
บอกว่าจะต้องโพสต์เอาไว้เป็นการเตือนภัยค่ะ
และผู้ชายคนนี้อยากจะให้กลับตัวด้วยนะคะ

ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นวัยกลางคนค่ะใส่กางเกงในตัวเดียว
ระเวนปีนรั้วบ้านภายในโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่เชียงใหม่นะคะ
ข้อความที่เธอเขียนกำกับคลิปนี้เอาไว้โพสต์เตือนภัยนะคะ
จิตย่องขึ้นบ้านในโครงการหลายหลังเลยดูในคลิปตกใจมากเขากล้ามาก
ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวใครที่อยู่ในโครงการอาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงล็อกบ้านหลังบ้านดีก็ล็อกด้วย
มันสังเกตรอบบ้านด้วยกัน
จากโควิดที่ต้องระวังแล้วยังต้องระวังโรคจิตไปอีก
ใครพบเบาะแสรบกวนแชร์ข้อมูลเผื่อจับโรคจิตคนนี้ได้กันนะคะ
ภายหลังมีการโพสต์คลิปนี้ออกไป
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะทางผู้สื่อข่าวเองตอนนี้นั้นนะคะก็เห็นแล้วนะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้นะว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์มันจะรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวตามเรื่องนี้ให้นะคะ
อยู่ระหว่างการติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม
จากผู้เสียหายก็คือคนที่โพสต์คลิปนี้
ถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเตือนภัยคนในหมู่บ้านนะคะ